กิจกรรมที่ทางเรือนจำที่จังหวัดสุรินทร์เขาจัดขึ้นนะครับ
เพื่อเป็นกิจกรรมในช่วงวันแม่ด้วยนะครับ
นั่นก็คือกิจกรรมกอดแม่วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำให้ผู้ต้องขังได้พบกับญาตินะครับ
และกอดกันด้วยน้ำตาเลยนะครับ
เรือนจำกลางสุรินทร์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะฮะจัด
จัดกิจกรรมกอดแม่วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
และเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
จัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงห้า ธันวาคม ขออภัย ห้าถึงห้า สิงหาคมนี้นะครับ
เพื่อปลดอากาศให้ผู้ต้องขังที่มีความประพฤติดี
อยู่ในระเบียบวินัยของเรือนจำ
ได้รับการเยี่ยมจากแม่
แล้วก็ญาติแบบใกล้ชิดเป็นกรณีพิเศษนี่บรรยากาศนะครับ
ไปด้วยความอบอุ่นมีทั้งรอยยิ้ม
แล้วก็มีทั้งน้ำตาแห่งความคิดถึงนะครับ
ของผู้เป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็ลูกที่เป็นนักโทษชั้นดีนะครับ

ก็ร่วมปูเสือรับประทานอาหารนะฮะ
พูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบกันนะครับ
หลายครอบครัวโอบกอดแสดงถึงความรักความห่วงใย

ลูกที่เป็นผู้ต้องขังก็ก้มกราบเท้าคุณแม่ด้วยนะครับ
ผู้ต้องขังชายรายหนึ่งเขาบอกแบบนี้
บอกว่าหลังพ้นโทษออกมาจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี
แล้วก็ทำมาหากินเลี้ยงดูผู้เป็นแม่

เพื่อตอบแทนบุญคุณที่ท่านดูแลมาตั้งแต่เด็กนะครับ
แต่ว่าการกระทำการหลงผิดที่ผ่านมาตอนนี้สำนึกแล้ว
กลับออกไปเป็นคนดีของแม่นะครับ
แม่ผู้ต้องขังชายรายหนึ่งก็บอกแบบนี้คุณ
บอกว่าวันนี้รู้สึกตื้นตันใจจริง

ไม่ค่อยได้มีเวลามาเยี่ยมลูก
แล้วก็เข้าใจว่าอยู่ในเรือนจำ
ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้พบเจอกันบ่อยครั้ง

วันนี้ดีใจมากที่ทางเรือนจำสุรินทร์จัดกิจกรรมกอดแม่แบบนี้

แล้วก็ได้กอดกันได้ความรัก
สัมผัสกับความอบอุ่นกันอีกครั้งนะครับ

ทุกท่านเลยบอกว่าจะกลับออกมาเป็นคนดีของสังคม

แม้ว่าจะไม่ได้มีโอกาสเจอกันบ่อยครั้งนะคะ

แต่ว่าพอเจอกันก็เป็นภาพแห่งความประทับใจนะคะ